เพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าก็ออกมาแถลงไปแล้วว่า
เชื่อเหลือเกินจริงว่าช่วงบ่ายวันนี้

เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูความพร้อม
ของแต่ละโรงพยาบาลกันหน่อยดีกว่าว่า
ถ้าหากว่าเจอแล้วแล้วเอาออกมาได้เนี่ย
ความพร้อมแต่ละที่รองรับกันอย่างไร

กับคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

สวัสดีค่ะก็คือตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้จัดเตรียมไว้นะคะ
หากว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นสามารถช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
ออกมาจากถ้ำหลวงได้ค่ะ
ที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณตึกฉุกเฉินนะคะ
ซึ่งขณะนี้นั้นทางเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการจัดเตรียมค่ะ
เตียงนะคะที่เป็นเตียงฉุกเฉินค่ะไว้รองรับนะคะ
หากเจ้าหน้าที่นั้นลำเลียงนะคะทั้งสิบสามชีวิตมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ
ก็จะสามารถ ให้ขึ้นเตียงนะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะเคลื่อนย้ายเข้าไปรักษาภายในห้องฉุกเฉินได้ทันทีค่ะ
ซึ่งบรรยากาศขณะนี้นะคะก็พบว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการเคลียร์พื้นที่นะคะ
บริเวณโดยรอบค่ะจากเมื่อวานนี้นะคะ
ที่ดิฉันได้เข้ามาสำรวจนะคะเมื่อมาถึงที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะคะ
ก็เจ้าหน้าที่นั้นยังไม่ได้มีการเคลียร์พื้นที่ออกให้ให้ประชาชน
หรือว่าให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องที่เป็นญาติพี่น้องนะคะออกมาแต่อย่างใดค่ะ
แต่จากการสำรวจในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการเคลียร์ญาตินะคะ
แล้วก็รวมถึงผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ออกมารอที่บริเวณด้านนอกตัวตึกนะคะ
เพื่อที่จะรองรับนะคะหากว่าทั้งสิบสามชีวิตนั้นนะคะ
ได้ส่งตัวมาถึงที่โรงพยาบาลแห่งนี้ทันทีค่ะนอกจากนี้นะคะ
ที่บริเวณโดยรอบค่ะเอ่อไม่ว่าจะเป็นทั้งทางการจราจรนะคะ
ก็ได้มีการนำเป็นแผงเหล็กค่ะมากั้นไว้นะคะ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกค่ะหากว่ามีการเคลื่อนย้ายฉุกเฉินนะคะ
เนื่องจากว่าหากทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
ได้มีการนั่งฮอค่ะถูกลำเลียงขึ้นฮอนะคะ
จากที่ถ้ำหลวงมายังที่บริเวณโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
ก็จะต้องมาลงที่ฝูงบินนะคะของกองทัพอากาศค่ะ
ก่อนที่จะมีการรับตัวนะคะส่งมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้
โดยใช้เวลาประมาณสองนาทีค่ะ คุณพลอยสจีค่ะ
นอกจากเตรียมเรื่องของเตียงแล้วก็เคลียร์ทางแล้วนะคะ
คุณพลอยสจีสังเกตเห็นไหมคะว่าเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เขาเตรียมอะไรเป็นพิเศษที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ได้ว่า
น่าจะพบตัวน้องแล้ว อ่าค่ะ

ก็คือจากการที่ทีมข่าวได้สอบถามเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
ตอนนี้ได้มีการเตรียมห้องพักรักษานะคะ
รวมถึงแพทย์เฉพาะทางต่างๆเนี่ยค่ะ
ครบทุกด้านเลยนะคะไว้เพื่อที่จะสแตนบายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ห้องฉุกเฉินนะคะไว้จำนวนสิบสามห้อง
แล้วก็หมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยค่ะก็คือจะรักษาแบบวันบายวันหรือคนต่อคนเลยค่ะ
เพื่อที่จะรองรับในการที่จะช่วยเหลือ ทั้งสิบสามชีวิตเนี่ยค่ะ
เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ค่ะ
แล้วจากสภาพเรื่องของการจราจรอะไรไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
หลังจากที่จากทัพอากาศที่จะต้องขับรถมาที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ค่ะจากการที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สำรวจนะคะ
ก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาดิฉันก็คือได้เข้าไปสำรวจที่บริเวณเอ่อ
กองทัพอากาศนะคะที่จะเป็นจุดที่จอดฮอค่ะ
ซึ่งก็พบว่าตรงนั้นนะคะก็จะมีประตู
ก็คือทางกองทัพอากาศได้มีการมาร์คจุดนะคะที่เป็นจุดลงฮอไว้
นะคะแล้วก็ได้มีการมาร์คจุดลำเลียงไว้ตรงนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า
จะต้องมีรถพยาบาลมาจอดจุดที่มาร์คไว้
แล้วก็สามารถออกทางประตูฉุกเฉินที่หลังกองทัพอากาศ
ซึ่งจะสามารถมาถึงที่โรงพยาบาลได้ภายในสองนาทีเท่านั้นค่ะ
ว่าทั้งแพทย์พยาบาล สิบสาม ทีมนี่คือสแตนบายรอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไหมคะ?

ก็คือได้มีการสแตนบายรอไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้คือวันนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี
ถือว่ามีความแตกต่างจากเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทีมข่าวเนี่ยพอมาลงตรวจสอบเนี่ยเรายังพบว่าสถานการณ์ที่นี่ยังคงปกติ
หมายถึงว่ายังคงมีผู้ป่วยนอกเข้าออกฉุกเฉินอยู่ตลอดเวลา
รวมถึงญาติแล้วก็ประชาชนเนี่ยยังคงเข้าออกได้ตามสะดวกนะคะ
จำกัดพื้นที่เพื่อที่อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่
หากว่ามีการเคลื่อนย้ายทั้งสิบสามคนมา
ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
รวมถึงถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีอย่างหนึ่งนะคะพี่
คุณพลอยสจีคะมีญาติของน้องมารอที่โรงพยาบาลไหม
แล้วถ้ามีเนี่ยคุณพลอยสจีได้คุยกับเขาบ้างไหมคะ?
เบื้องต้นนะคะก็คือจากการที่สังเกต
ก็คือมีญาติญาติมาเป็นส่วนหนึ่งแล้วค่ะ
ก็คือทีมข่าวก็ได้มีการพยายามเข้าไปพูดคุยนะคะ
แต่ว่าญาติเนี่ยก็ยังยัง รอคอยอย่างมีความหวังเช่นเดียวกัน
กับการที่เรารอคอยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือยังไม่ได้พูดอะไรมากว่าได้มีการส่งตัวมาแล้วจริงหรือไม่
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็ได้มีข่าวลือออกมาหนาหูเลยนะคะ
ว่าได้มีการเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการพบเด็กจำนวนสามคนนะคะ
แล้วก็ได้ถูกลำเลียงมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้ทีมข่าวก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
ว่าได้มีการลำเลียงทั้งสามคนมาที่นี่จริงไหม
หรือว่าเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็จะมีการรายงานให้ทราบเข้าไปอีก ทีนึงค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไง
เดี๋ยวจะสอบถามอีกครั้งนะคะขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คือเรื่องกระแสเนี่ยต้องบอกว่ามาแรงจริงๆสำหรับวันนี้

ก็มีกระแสเรื่องของการเจอตัวน้องออกมาเยอะมาก

ทั้งในทวิตเตอร์ทั้งในเพจของรวมพลคนรัฐทหารเรือ
คือเช็คทุกทางแล้วก็เช็คกับผู้สื่อข่าวของเราด้วย

ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าเราอยากเจอทั้งสิบสามคนเหมือนกัน

รอการแถลงอย่างเป็นทางการของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แล้วก็หน่วยงานที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นดีกว่า
ตอนนี้ให้กำลังใจกันและกันดีที่สุด